คุณผู้ชมเวลาจะนัดกันจะไปหาเรื่องตอนนั้นก็รักกันดีหรอก
พกมีดไม้อะไรอาวุธปืนไปกัน
แต่พอเวลาเจอตำรวจจับปุ๊บ
มันจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนจากเพื่อนที่เคยรัก

ตำรวจรวบได้ยังเป็นเยาวชนอยู่เลย

ไปดินนะครับ ไหน ไม่ว่าปืนอยู่คนเดียว ถ่ายแล้วถ่ายละ ถ่ายมาเป็นไง ที่ว่าปืนเรา นี่ ลองมีวางอีกไหมวางไหมมามิด กระปืนของใคร ปืนนี่ยัง
นะ ของใคร ของใคร
ของใครเดี๋ยวอีกที ของใคร ไปเอาของใคร ไม่ตอนนี้พกมา
มาใช่ไหม เอาแล้ว

ตอนจะนัดกันรวมตัวกันมาสามคนทั้งแก๊ง

คือแค่กำลังเตรียมจะไปแม้แต่อาวุธเนี่ยพร้อม
ปรากฏขี่วนรถมาแม่มันมาปะกับตำรวจ
จะให้ทำยังไงได้ตำรวจรวบเดี๋ยวขอตรวจหน่อยดิ
โถอาวุธเพียบเลยถามไปถามมาไม่มีใครยอมรับ
ชี้กันไปชี้กันมาแหมนี่เพื่อนรักจริงนะคะ
บอกว่าไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของผม
นี่คือตำรวจสพไซน้อยนนทบุรีค่ะ
คุมตัวเยาวชนอายุสิบหก สองคน สิบห้า หนึ่งคนค่ะ
ตำรวจบอกแหมมีคนแจ้งมา
จะมีวัยรุ่นมีทั้งปืนทั้งมีดไปไล่ทำร้ายคู่อรินะ
แถววัดข้างคลองขุนศรีอำเภอไซน้อยนนทบุรี
สกัดจับเลยค่ะเจอสามคนนี้แหละ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแม่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
สวนตำรวจออกมาจากวัดคลองขุนศรี

มีพิรุธแบบนี้ก็เรียกตรวจหน่อยสิ

พอขี่รถหนีคุณรู้ไหมไปไม่รอด
เอาจริงนะคือไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไง

ขี่ไปเฉียวชนกับรถตู้ที่ผ่านทางมา

พอรถล้มตำรวจก็ตามมารวบได้ทันควัน
ตรวจสอบพบปืนปากกาสองกระบอก
มีมีดยาวอีกสองเล่มตกอยู่ในที่เกิดเหตุ

สุดท้ายค้นตัวเจอเพิ่มอีก

ก็ต้องยอมรับสารภาพแต่โดยดีว่าทั้งหมดเนี่ย
คือเขาพกอาวุธมาจะไปรอทำร้ายคู่อริ
แถวตรงบริเวณถนนไซน้อยลาดบัวหลวง
แต่เจอตำรวจผมก็เลยขี่รถวนหนี
สุดท้ายมาโดนจับได้แบบนี้

แล้วก็เรื่องการพกพาอาวุธออกไปในที่สาธารณะด้วย
โดนกันไปตามระเบียบคุณเนี่ยอายุน้อยๆกันเลยอะ
เสียดายอนาคตเลยนะฮะ ใช่ค่ะ